สู่เรื่องดีๆ ที่ทุกคนส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามทีเดียวนะครับ ครับ
เมื่อบ่ายวานนี้คณะแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แต่ข่าวครั้งนี้ก็เป็นข่าวที่ลดความตึงเครียดได้มากนะครับ
เมื่อแพทย์แถลงว่าอาการโดยรวมของคุณปอทฤษฎีเนี่ย

เพียงแต่ว่าร่างกายเนี่ยให้การตอบสนองอย่างดี
จนทำให้คณะแพทย์เนี่ยมีมีกำลังใจในการรักษาต่ออย่างมากเลยทีเดียว

คุณพ่อของคุณปอทฤษฎีเองนี่ก็เผยเลยนะครับ

แล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้รับปาฏิหาริย์กันเลยทีเดียว
ไปฟังเสียงคุณพ่อสงวนสหวงกันก่อนครับ
ของลูกปอ นอกจากความเชี่ยวชาญความสามารถของ คุณหมอ

ผมว่าสิ่งหนึ่งที่คุณปอได้รับก็คือ
ความเมตตากรุณา จาก ทุกๆท่านครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นพลัง นะครับ
ที่ช่วยให้คุณปอมีวันนี้ ปาฏิหาริย์ได้เกิดครับ
รามา มีพระคุณกับ ครอบครัวของผมอย่างมากครับ
คุณพ่อของพระเอกหนุ่มปทฤษฎี
กล่าวไปนี่ก็เรียกว่าน้ำเสียงเครือทีเดียวน้ำตาซึมนะฮะ

ขอบคุณทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่ระดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาดูแลรักษาลูกชายเป็นอย่างดี
โดยเจ้าตัวบอกว่าถือเป็นบุญของลูกชาย
ที่ได้รับการรักษาจากทีมแพทย์ที่มีความสามารถมากๆ
พร้อมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กับครอบครัวสหวงษ์
แล้วก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ก็คงทราบกันนะฮะคุณปอป่วยด้วยอาการไข้เลือดออกเข้ามา
แล้วก็เป็นเคสเรียกว่าหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านที่ไม่ได้เกิด โคม่าขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็คณะแพทย์ก็ระดมการรักษาอย่างดีมากเลยทีเดียว
ส่วนความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกนะฮะก็แน่นอน
ล่าสุดตอนนี้ทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เนี่ยก็ได้นำ นำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์วินัทพัวประดิษฐ์
คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าโดยรวมในการรักษาอาการป่วยของปอทฤษฎี
หลังจากนอนรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกร่วม สอง สัปดาห์ดีขึ้น
คนไข้มีการตอบสนองลืมตาได้
ตอนนี้ได้หยุดให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้ว
คนไข้สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง
แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจร่วมอยู่ด้วย
ส่วนอาการหลังการผ่าตัดลำไส้ใหญ่วานนี้ก็ดีขึ้นฮะ

กรณีตัดขาซ้ายบริเวณเหนือข้อเท้าซ้ายนะฮะ
ยังไม่มีการติดเชื้อแทรกซ้อน
ขาขวาเนี่ยพบว่ามีการตายของเนื้อปลายนิ้วบางส่วน
แต่ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการตัดขาด้านขวา

แพทย์แถลงว่ามีพบการตายของเนื้อปลายนิ้วบางส่วนนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะฮะสำหรับขาขวา
ขณะนี้ก็ยังไม่พบเชื้อไข้เลือดออก
และแล้วก็พบว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤต

ประชาชนข้าราชการบรรดาแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โห นี่คุณเนวินชิดชอบเนี่ยเขานำทีมเลย
ต่างก็พร้อมใจกันมาร่วมบริจาคโลหิต

เพื่อนำไปช่วยรักษาปอทฤษฎีสหวงศ์นะครับ
วันนี้ภรรยาคุณเนวินออกมาประกาศบอกว่าเนี่ย

ถ้ากรุ๊ปไหนใช้ได้เนี่ยนะส่งไปให้คุณปอ
ถ้ากรุ๊ปไหนใช้ไม่ได้เอาไว้ที่บุรีรัมย์

ก็ถือว่าพระเอกชื่อดังเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็สร้างชื่อขออภัยสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดมาก
ตลอดทั้งวันเนี่ยมีผู้เข้าร่วมบริจาค สองร้อย คน
ด้านนายจรินรอบการเขาเล่าแบบนี้ฮะ
หลังได้ทราบข่าวว่าเชิญชวนมาร่วมบริจาคโลหิต
พื่อนำไปช่วยปอทฤษฎี ตนเองรีบมาทันที มาบริจาคตั้งแต่ช่วงเช้า
พร้อมทั้งขอให้บุญกุศลเนี่ยดลบันดาลให้ปอทฤษฎีหายป่วยเป็นปกติโดยเร็ว
สำหรับโลหิตที่ได้รับการบริจาคครั้งนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกฮะไปรักษาอาการป่วยของปอ

ส่วนหนึ่งเก็บไว้ในคลังเลือดของโรงพยาบาลบุรีรัมย์
เพื่อไว้สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ประสบอุบัติเหตุ

การรักษาอาการป่วยของปอที่โรงพยาบาลรามาธิบดี